ตอนนี้อยากจะขอย้ำเตือนเรื่องของอุบัติเหตุค่ะเพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกวี่ทุกวัน
อย่างที่แยกดงบังร้อยศพจังหวัดปราจีนบุรีมีมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งเนี่ย
ชนปะทะกันสุดท้ายเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างไรติดตามในช่วง ตลอดพา

เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบห้า นะคะ
จุดนี้เขาเรียกว่าถนนเส้นสามสามตัดใหม่แยกบ้านดงบัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะโดยทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์

เจ้าหน้าที่รีบมาถึงก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อ
คนขี่มอไซค์นี่ถลายไปไกลเลยนะครับ

แล้วใกล้กันเนี่ยค่ะก็พบรถเก๋งสีดำสภาพรถด้านหน้าขวาเนี่ยมีรอยยุบเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็ว
ไปถามคนขับรถเก๋งค่ะเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าขับรถมาจากในเมืองแล้วจะมุ่งหน้าไปทางบ้านดงบังนี่แหละ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุแยกบ้านดงบังเขาก็จอดรอค่ะ
เพื่อที่จะดูซ้ายขวาว่ามีรถมาไหมจังหวะนั้นเขาเห็นว่ามีรถใหญ่กำลังชะลอ
เลี้ยวทางด้านขวาเขาก็เลยค่อยขยับรถเพื่อที่จะมุ่งหน้าข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม
แต่จังหวะนั้นแหละค่ะมอเตอร์ไซค์มายังไงไม่รู้ชนอย่างจังจนล้อเบี้ยวเลยคุณ
คือถ้าดูภาพเหตุการณ์อีกครั้งคุณจะเห็นนะว่าเขาก็ขยับขยับค่อยออกมานะเห็นไหม

แต่มอไซคันนี้มาด้วยความเร็วพอสมควรก็คิดว่าจะทัน
และที่สำคัญคือไฟแดงไฟแดงเป็นแบบไหน ไฟแดง

เป็นไฟกระพริบแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงว่าไฟแดงมีปัญหาไหมหรือเป็นเรื่องของระบบอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยหรือเปล่า

มันก็เลยทำให้คนขับรถเนี่ยสับสน แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
อะถ้าเราสังเกตจากภาพคลิปเราจะเห็นว่าทั้งรถเก๋งคันสีดำและรถคันสีขาวเนี่ย

เมื่อเห็นว่าเขาพยายามออกตัวไปแต่มันเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ก็มาด้วยความเร็ว
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าแยกนี้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
มีคนเสียชีวิตไปแล้วก็หลายรายนะคะ
ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่า
เราจะป้องกันปัญหานี้อีกได้อย่างไร

ว่าสัญญาณไฟตรงนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่สิ่งที่เราฝากเตือนจริงเลยนะเมื่อเจอแยกไฟแดง
ว่ามันจะไฟอะไรยังไงก็ตามชะลอหน่อยนะ

ขับรถอยู่บนถนนเรียบคลองไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น

นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิด
ริมถนนหน้าหมู่บ้านมันธนาสอง

ก็บันทึกภาพไว้เอาไว้แบบนี้เลยนะฮะ
รถเนี่ยขับมาจากทางด้านปากซอย
และพุ่งชนราวเหล็กกั้นถนน

เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ที่ผ่านมาช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่ง
นี่คือสันนิษฐานว่านะคะ

หรือเรื่องของสุขภาพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ

หลังจากที่เข้าไปตรวจสอบเหตุเนี่ยนะคะ

นำคนขับขึ้นมาประถมพยาบาลเบื้องต้น

ค่ะก็เบื้องต้นนะคะปลอดภัยแล้วนะคะ
ผู้ประสบเหตุนะคะส่วนสาเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะหลับในนี่แหละค่ะ
หรือมีโรคประจำตัวกำเริบนะคะก็ขอให้คนขับหายดีก่อน
เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนะคะนั่นแหละสำคัญ
เรื่องของง่วงไม่ขับเมาไม่ขับด้วย